นี้เกิดขึ้นที่ห้องแถวแห่งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี ครับ
ประเด็นคือผู้เสียหายเนี่ยเป็นสาวชาวลาวเธอพักอยู่ในห้องแถวอะค่ะ
เสร็จแล้วจู่ปรากฏว่ามันมีคนตายคนตายคือผู้ชายคนนี้เข้ามาข่มขู่
เหมือนกับข่มขู่พยายามที่จะเข้าห้องเพื่อไปขอหลับนอนด้วย
แต่สุดท้ายผู้เสียหายไม่ยอมก็เลยเรียกเพื่อนข้างห้องมาช่วย
สุดท้ายเพื่อนข้างห้องนะคะมาพร้อมกับไม้เบสบอลตีคนเนี่ยค่ะ
คนก่อเหตุจนตายคาที่แบบนี้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะ ครับ
ในห้องแถวค่ะในพื้นที่ชุมชนหนองตุเขตเทศบาลนครอุดรธานี
คือเรื่องราวมันเกิดจากการที่ว่า วันเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
บริเวณตัวจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นห้องเช่าปูนชั้นเดียว
มีห้องอยู่สักประมาณสิบห้องอะค่ะเรียงกันไป
ส่วนห้องที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นห้องของผู้เสียหายเป็นห้องหมายเลขสอง
บริเวณด้านหน้าห้องก็เจอศพของคนตายนอนอยู่แบบนี้
ทราบชื่อนะคะคือนายธนกรศรีพลทองวัยสี่สิบสองปี
เขานอนหงายจมกองเลือดสวมเสื้อยืดสีน้ำเงินกางเกงขาสั้นสีเทารองเท้าแตะสีน้ำเงินแล้วใบหน้าเขาเนี่ยมีรอยแบบโอ้โหร่องรอยทุบทำร้ายด้วยของแข็ง
ใบหน้ายุบปากฉีกเบ้าตาซ้ายแตก
แล้วทีนี้ห่างออกไปสักประมาณสองเมตรนะคะคุณผู้ชมมันก็จะมีมีดขอตกอยู่ใกล้เคียงด้วยแล้วก็มีไม้เบสบอลนะคะวางอยู่เนี่ยค่ะเป็นของกลางที่อยู่ในคดีนี้ด้วยนะคะทีนี้ก็เจอนายทวีปอีกคนหนึ่งคนที่คือคนก่อเหตุ
นายทวีปประกอบใสหรือว่าเบิร์ตวัย ยี่สิบ ปีนะคะเป็นคนก่อเหตุก็นั่งรอมอบตัวไม่ได้หลบหนีไปไหน
โดยคนก่อเหตุให้การว่าในวันเกิดเหตุอะค่ะได้ยินเสียงคนตายเนี่ยร้องเอะอะโวยวายอยู่ที่หน้าห้องสาวลาวเหมือนกับพยายามที่จะเข้าไปในห้องเขาเหมือนกับพยายามที่จะบุกเข้าไปเพื่อที่จะขอหลับนอนด้วยเขาก็เลยรู้สึกว่ารำคาญใจเหลือเกินดึกๆดื่นๆจะนอนมาเอะอะโวยวายอยู่หน้าห้องก็เลยพยายามที่จะไปไล่คนตายให้กลับไปแต่สุดท้ายเกิดมีปากเสียง
กันแล้วคนตายอะค่ะคว้ามีดขอจะไล่ฟันเขาก่อนอันนี้เขาอ้างแบบนั้นเขาก็เลยตัดสินใจย้อนกลับไปที่ห้องพักแล้วไปเอาไม้เบสบอลมาทุบคนตายจนตายคาที่แบบนี้ค่ะ โตโตโตเลยไปซอยเขาแม่นบ่ โตไปซอยเขาแม่นบ่ ตอนเขาคอเขาขอจังไดเขาห้องจังได

แล้วมีการคว้ากระชากผมของเธอกระแทกใส่หน้าต่างอย่างรุนแรง เธอก็พยายามที่จะร้องขอความช่วยเหลือจนกระทั่งเกิดเหตุแบบนี้เพราะเพื่อนข้างห้องมาช่วยค่ะฟังเสียงเพิ่มเติมจากผู้บาดเจ็บหรือว่าผู้เสียหายหน่อยค่ะ
เหตุการณ์นี้รุนแรงจริงๆต้องมีการสืบสาวกันต่อด้วยนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นทีนี้ล่าสุดได้มีการแจ้งข้อหาหนักกับนายทวีปค่ะเพื่อนข้างห้องคนที่ฆ่าเขาตายนั่นแหละในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาก่อนมีการควบคุมตัวนะคะพร้อมกับของกลางที่ใช้ก่อเหตุไม้เบสบอลไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ